สนับสนุนโดยใหม่สแนคแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
ผมเชื่อว่านะพระอาจารย์ท่านนะ ถ้าท่านจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้ว่าวันไหนยังไงใครเป็นคนบอกแกเรื่องชมพู่หายน่ะ
ท่านไม่มั่นใจท่านก็ไม่น่าจะไปให้การขนาดอย่างนั้น
ได้มั่นใจจน ผมมาแย่ ผมบอกเลยผมแย่มาก
ความจริงมันต้องปรากฏอยู่แล้วว่าทางลุงเนี่ยไม่มีทางที่จะไปทำน้องชมพู่ได้
เพราะว่าทางผ่านที่ลุงไปเนี่ยมันไม่ได้ผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมก็ปฏิเสธไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังตามคดีของน้องชมพู่ต่อนะคะ
หลังจากที่มี จริงก็เป็นลักษณะของกึ่งวิวาทะระหว่างคนในครอบครัวกันเองนะคะ
ภายในครอบครัวกันเองแล้วด้วยนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้อมูลบางส่วนเนี่ย
อาจจะพอหยิบจับขึ้นมาพูดคุยกันได้โดยที่วันนี้เราเชิญอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยมานั่งกับเราในรายการ
เพื่อค่อยดูทีละช็อตทีละช็อตของความคืบหน้าของคดี

ตอนนี้เราจะคุยกับลุงพลนะคะหรือคุณชัยพลวิพา
ลุงของน้องชมพู่นะคะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ค่ะลุงคะสัมภาษณ์สัมภาษณ์สื่อกันหลายรอบแล้วเนาะ
เอาจนถึงตอนนี้ค่ะถามถามหน่อยว่าณตอนนี้คือคุณลุงที่รู้สึกขุนใจเนี่ย
ขุนใจแค่กับพ่อแม่น้องชมพู่หรือว่าพี่น้องคนอื่นของป้าแตนด้วยคะ
ก็ขุนใจกับพ่อแม่น้องชมพู่ที่ไปออกสื่อนั่นแหละครับว่าเขาสงสัยลุงอะครับ อ่ากับ
กับพี่น้องคนอื่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรกันใช่ไหมคะ
คือเมื่อวันวันนี้ผมก็ได้พูดผ่านรายการหนึ่งนะครับว่า มันมีประเด็นความขัดแย้งในครอบครัวน่ะ
ซึ่งผมอยากให้พ่อแม่เขาออกมาเปิดเผย ให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามีปมความขัดแย้งในครอบครัวน่ะมันเรื่องอะไร
มันใช่ลุงไหมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคิดให้ทุกคนคิดว่าเหตุที่เกิดขึ้นในครอบครัวน่ะ
มันสามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ย คิดจะทำร้ายชมพู่ไหมผมอยากให้สังคมเขารับรู้
ซึ่งผมอยากให้แม่เขาเป็นคนอธิบายเรื่องต่าง
คุณลุงที่คุณลุงบอกว่ามีความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยคุณลุงหมายถึงว่าความขัดแย้งนี้จะทำให้มีการใส่ร้ายกัน
หรือหมายถึงความขัดแย้งที่ว่านี้จะทำให้มีคนทำร้ายชมพู่คะ
ใช่ก็คือหมายถึงว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย ปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยมันสามารถทำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยไปทำร้ายชมพู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ให้สังคมเขาได้รับรู้ว่าเหตุแค่นี้ มันทำเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คนในครอบครัวมาสงสัยกันเองเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่แล้วคน ที่มีปมความขัดแย้งน่ะมันใช่ลุงหรือไม่ อืม
คุณลุงเอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติฟังแบบนี้เนี่ยคือความขัดแย้งในครอบครัวมีจริงในมุมมองของลุงพลใช่ไหมจ๊ะ

และคุณลุงคิดว่าความขัดแย้งที่มีในครอบครัวก็มีมากขนาดที่ว่าอาจจะหมางใจกันจนทำร้ายหลานเลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานครับ
ที่ลุงพลสงสัยนะคุณคุณลุงสบายใจบอกแค่ไหนแค่นั้นนะคะที่ลุงสงสัยเนี่ยคุณคุณลุงก็สงสัยคนใกล้ชิดคน คนในกันเองอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ผมไม่มีสิทธิ์ไปสงสัยคนในครอบครัว ผมพูดย้ำเสมอว่าการจะสงสัยใครเนี่ย หรือการจะ ไปสงสัยใครเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่น้องชมพู่เท่านั้น
ญาติคนอื่นไม่มีสิทธิ์ไปออกความคิดเห็นแทนเขาซึ่งเจ้าตัวเขาน่ะคนที่สูญเสียน่ะเป็นครอบครัวน้องชมพู่ไม่ใช่ครอบครัวผม
ถ้าสื่อทุกสื่อต้องการคำตอบจากผมว่าสงสัยใครบ้างเนี่ยผมตอบแทนพ่อแม่เขาไม่ได้
แล้วการที่คุณลุงพูดถึงความขัดแย้งที่จะพาไปถึงทำร้ายชมพู่เนี่ย คุณลุงจริงๆความหมายคุณลุงต้องการบอกอะไรบอกอะไรที่ชัดเจนคะ
ผมต้องการให้พ่อแม่น้องชมพู่น่ะ ออกมาเปิดใจเรื่องปมความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ย มันเกิดจากใคร
สังคมที่เขาดูอยู่ทุกคนที่ดูข่าวอยู่เนี่ยเขาอยากรู้ว่าปมความขัดแย้งมันเกิดจากใคร
ซึ่งเรื่องนี้คุณลุงคุณลุงก็รู้ใช่ไหมแต่อยากให้พ่อแม่ชมพู่เป็นคนพูด
รู้ครับมันเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ต้องให้พ่อแม่เขาเปิดใจพูดไม่ใช่ผมพูดถ้าผมพูดมันจะเป็นการหมิ่นประมาทไหม อ่าแค่นี้
วันนี้ซึ่งผมวันนี้ผมได้พูดออกไปแล้วผ่านสื่อไปแล้วเพราะพ่อแม่เขาไม่ยอมกลับมาที่บ้าน
คุณลุงจริงคุณลุงอยากอยากนั่งคุยกับพ่อแม่ชมพู่กันแบบเหมือนกับคุยกันเองในครอบครัวพี่น้องแบบนี้ไหมคะ
ก็เห็นว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาที่บ้านนะครับน่าจะมีโอกาสได้คุยกันครับ
คุณลุงตอนนี้เนี่ยคุณลุงก็ยังคุยกับคุณตาคุณยายของน้องชมพู่ได้ตามปกติถูกไหมคะ
ก็คุยครับคุณตาคุณยายเขาดีอยู่แล้วครับเขาไม่ได้มีอะไรมากมายกับพี่น้องแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับเป็นเสาหลักอยู่แล้ว
คุณลุงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก่อนที่คุณแม่คุณพ่อเขาจะออกพูดผ่านสื่อว่ามีความสงสัยในตัวลุงพลเนี่ยนะคะได้เคยคุยกัน คุยกันเองก่อนไหมคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เขาเคยมาถามถ่ายรายละเอียดวันนั้น เกี่ยวกับ ไทม์ไลน์เกี่ยวกับว่าลำดับเวลาวันนั้นพี่ทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยเคยได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะช่วงเกือบสองเดือนเนี้ยค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้คุยกันนะครับเรื่องไทม์ไลน์นะผมเชื่อว่าไทม์ ไลน์ที่ออกมาจากสื่อกับไทม์ไลน์ที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่นะครับ มันเป็นไทม์ไลน์ที่ เราเจาะจงเวลา เรื่องที่เกิดในแต่ละวัน การที่สื่อเขาออกมาอยู่ที่พื้นที่เนี่ยเขาพยายามที่จะช่วยเหลือ่า อ ที่คลาย เรื่อง ต่างๆน่ะบางทีสื่อเขาก็อาจจะมีบ้าง ที่ออกไปแบบ อืม
จะให้ผมพูดว่ายังไงอะอาจจะเป็นนอกลู่บ้าง แต่มันก็ต้องอยู่ที่ความจริงอะครับต้องมองที่ความจริงเท่านั้น
ค่ะ คือแสดงว่าคุณลุงไม่เคยคุยกับทางพ่อแม่น้องชมพู่มาก่อนเลยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกับพ่อแม่เขาพูดนั่นแหละครับว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ขึ้นไปตอนที่อ่า
ผมกลับจากรายการหนึ่งที่ที่ผมมากรุงเทพอะครับ ค่ะค่ะ หมายหมายถึงว่าที่ที่เขาสงสัยคุณลุงเนี่ยได้เคยคุยกันก่อนส่วนตัวไหมคะ
ไม่ไม่เคยคุยครับไม่เคยคุยว่าเขาจะสนใจผม
แล้วป้าแตนเคยคุยให้ลุงฟังไหมว่าน้องเนี่ยก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยมาคุยกับป้าแตนก่อนหน้านี้ว่าแบบเขาเขาสงสัยลุงนะ
หรือว่าเออเขาอยากให้ลุงอธิบายตรงนี้นะทำไมมันไม่ตรงกันคือเขาเคยคุยกันแบบพี่น้องไหมคะป้าแตนกับแม่ชมพู่เนี่ย

อยากให้ผมพูดทุกอย่างนะครับ
เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องไทม์ไลน์ผม

พรุ่งนี้มีโอกาสผมจะคุยทุกอย่าง
เปิดใจทุกอย่างกับพ่อแม่น้องชมพู่เอง

เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ

เพราะว่าชะตาผมตัวนี้มันจะขาดอยู่แล้วครับ

คุณลุงไม่คิดว่าควรจะคุยกันภายในครอบครัวเหรอคะ
คิดว่าต้องคุยผ่านสื่อเหรอคะ

มันเหมือนการเล่นเกมอะไรบางอย่างไหม
อ่านะสะกิดหน่อยนะอ่านิดหน่อยนะ

สื่อต้องรู้ว่าคนที่เขาดูข่าวเนี่ย
เขาต้องรู้ว่าความจริงมันคืออะไร
ผมอยากให้คนทุกคนที่ดูสื่อดูข่าวเนี่ย

ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้

ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเดิม

เรียนมาที่ รองวิชัยก่อนค่ะ

เหตุใช่ไหมคะแล้วก็ ในช่วง

เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ค่อนข้างมากค่อนข้างมาก
นะคะแล้วก็การการทำ
เนื้อหาที่ออกมามันก็จะ
ว่างเว้นเรื่องคดีไปเนื้อคดีหายไป

ว่าในแง่ของคนที่ตามบาง

ข่าวนี้คำถามแรกก่อนคือสิ่งที่มันเกิด

นะคะ รองวิชัย มัน มันผ่านการ
เรียนจะใช้คำว่าอะไรมันผ่านการปรุงแต่ง

ว่าอันนี้สิ่งนี้ในการทำสำนวนตำ
ต้องนึกเอาไว้ก่อน คือคือ

เกิดเหตุเนี่ยอย่างเด็กตายอย่างน้องชม
เสียชีวิตเนี่ยนะผมเชื่อว่า

ผมหนึ่งน้องชมพู่เนี่ย

เสียชีวิตแน่นอน เอา อืม
ละจะต้องมีคนพาไปและทำ
ให้เสียชีวิต แต่จะ
เสียชีวิตแบบไหนนั้นเดี๋ยวรอนิติเวช

แต่ต้องมีคนพาไปแน่ ดังนั้น
คนที่พาไปเนี่ยหนึ่ง ถาม

พื้นที่ไหมผมว่าไม่ใช่เพราะ

ไม่ใช่คนต้องรู้ ก็ต้องเอา
คนที่ใกล้ชิดที่สุดคนที่น้องชมพู่
คุ้นชินที่สุดคนที่

คือ สนิทสนม ดังนั้นกลุ่มคนเนี่ย
ที่สนิทสนมเนี่ยก็มีอยู่สองกลุ่มเอง
ต้องกลุ่มใกล้ชิดตอนนี้มีใครบ้างอะ เอาละ อาจจะเป็นพ่อแม่
หรือนี่ผมไม่ได้พูดว่าเขามาเกี่ยวข้องจะไม่เสียชีวิตหรือเปล่านะ
กลุ่มคนก็มีพ่อแม่แล้วก็เป็นลุงพล
ถามว่ามุกเนี่ยมุมเนี่ยตำรวจเขาคิดไหม
ผมว่าเขาคิดตั้งแต่แรก ว่าผู้ต้องสงสัย
แต่สิ่งที่เขายังไม่เจาะจงหรือยังไม่ทำอะไรเนี่ยแต่เขาต้องสอบสืบสวนนะ
เขาก็ต้องสืบประเด็นอื่นด้วยว่าเป็นคนร้ายคนอื่นหรือไม่
โดยไปยึดหลักของพยานบุคคล พยานวัตถุที่เจอหรือ ดี เอ็น เอ
แต่ขณะนี้พยานบุคคลที่เห็นการกระทำน้องชมพู่เนี่ยไม่มี
พยานวัตถุก็แทบจะไม่มี ดี เอ็น เอ ก็แทบไม่มี ค่ะ
ประเด็นต่างเลยมันก็ต้องลงมา มากลุ่มคนใกล้ชิด
แต่นี่พอตำรวจเขา ทำงานเข้มขึ้นอะไรเข้มขึ้น
กลุ่มคนที่ต้องสงสัยเนี่ยต้องผมเชื่อว่านะเขาต้องเคลื่อนไหว
แต่จะเคลื่อนไหวมุมไหนอย่างไรเนี่ย ผมไม่สามารถจะบอกได้
ถึงรู้ก็เราจะบอกไม่ได้ ดังนั้นตำรวจเขาเลยต้อง
มาตั้งข้อสงสัย ในกลุ่มนี้ รองคะในในส่วนของการให้ให้ปากคำ
อันนี้เอาเอาตามประสบการณ์รองเลยนะคะคือว่าตามปกติแล้วมันเป็นเรื่องปกติไหม
ที่คนหนึ่งคนไม่ว่าเขาจะเป็นในสถานะพยาน
ผู้ต้องสงสัยหรือสุดท้ายเขาจะกลายเป็นผู้ต้องหาหรือไม่ก็แล้วแต่
คนหนึ่งคนเนี่ยในการให้ข้อมูลรอบแรกรอบที่สองรอบที่สาม
ไม่ว่าจะให้กับตำรวจสอบสวนมือแรกเลยนะคะหรือว่าอะ
ครั้งที่สองพาไปถึงโรงพักครั้งที่สามอ้าวมีญาตินั่งอยู่ด้วย
อะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อคือคนหนึ่งคนเนี่ยตามปกติมันมีสิทธิ์ไหม
ที่เขาอาจจะพูดในรายละเอียดไม่ได้ตรงกันทุกครั้ง แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งแปลว่าไอ้การที่ไม่ได้ให้รายละเอียดตรงกันทุกครั้ง
ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาทันทีถูกไหมคะ
ใช่คือการหลักเวลา เวลาตำรวจเขาเรียกใครไปสอบเนี่ย
บางคนเนี่ยเขาก็จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ สามบางคนก็ให้การโดยการเขาปฏิปต่อไม่เป็นก็ได้
อืม แล้วก็การให้การบางทีเนี่ยเทคนิคการถามเนี่ยบางทีตำรวจก็ถาม อ่า
คนที่ตอบบางทีตอบไม่ตรงยิ่งชาวบ้านต่างจังหวัดแล้วเนี่ย
การจะตอบเนี่ย ให้ตรงไปตรงมาเนี่ยบางทีมันมันไม่ไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะมันมีประเด็นนู้นประเด็นนี้อย่างเช่นว่าไปพบญาติ
ไปพบคนกลางทางไอ้คนกลางทางจำไม่ได้บางอะไรอย่างนี้
มันสามารถจะให้การเนี่ยไม่ตรงกันได้ แต่ ตำรวจเขาก็มีเทคนิค
สามารถจะรู้ว่าไอ้วันแรกที่คุณให้การวันนี้
วันนี้ให้การวันนี้ไอ้นี่ให้การเนี่ยอันไหนจริงไม่จริง
อันไหนโกหกเขาสามารถจะ พิจารณาได้เพราะ
การที่คุณให้การไม่ตรงกันเนี่ยบางทีมีพยานอื่นมาให้ปากคำซึ่ง
แย้งกับคุณได้ อ่าบางทีให้การคนพยานเนี่ย ให้การเนี่ยบางทีโอ้
นี้ให้การครั้งแรกนี่ถูกต้องเอ๊ะวันหลังนี่คุณไม่ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยสามารถตำรวจเขานำมาวิเคราะห์ได้
ดังนั้นไม่จำเป็นเลยการให้การว่าวันไหนจะตรงกันไม่ตรงกัน
ไม่จำเป็น คืออย่างนี้ค่ะที่ถามท่านรองวิชัยก็คือแบบนี้ว่า
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ชมพู่หรือแม้กระทั่งลุงพลก็แล้วแต่
หรือแม้กระทั่งสดิ้งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะพี่สาวของน้องชมพู่เนี่ย
คือถ้าเราถ้าเรามองแบบจับผิดเนี่ยเราเราก็สามารถหาช่องจับผิดได้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ไหมคะในแต่ละครั้งซึ่งกำลังจะถามท่านว่า
ตำรวจเองก็เจอปัญหานี้กับในทุกคดีนั่นแหละคือเป็นไปได้
และไม่ได้หมายความว่าการที่แต่ละคนให้ปากคำไม่ตรงกันทุกครั้ง
แปลว่าเขาน่าสงสัยที่สุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะอย่างอื่นต้องประกอบสมมุติเขาน่าสงสัยก็ไม่ได้แปลว่าเขาน่าสงสัยโดยตัวเขาเองเท่านั้น
ต้องมีอย่างอื่นประกอบอีกด้วยอย่างเช่นเอาละอ่า
ตอนนี้มีคนสงสัยคุณพ่อคุณแม่ สงสัยลุงพล ผมถามว่า ค่ะ
ตัวแปรสำคัญคือใคร อาจจะเป็นน้องสดิ้งได้ อืม
แต่บางทีตำรวจเขาสอบแล้วเขายังไม่บอก หรือยังเขายังไม่พูดถึงให้ไปเกี่ยวพันใคร
แต่ตัวเนี้ย เพราะน้องสดิ้งไม่สามารถที่จะไปบอกอาจจะไม่โกหกใครก็ได้ อืม
แต่ตำรวจเขาอาจจะมีเทคนิควันหลังจะสอบสวนหรือยังไงแต่เขายังไม่เปิดเผยก็ได้
เพราะเด็กเนี่ยทุกใครมาสอนให้โกหก มันโกหกได้ไม่นานหรอก อืม
เดี๋ยวก็ต้องมีเทคนิคหลุดเดี๋ยวก็รั่วพอรั่วเสร็จแล้ว
เขาก็จะเอาจิ๊กซอตัวนี้ไปต่อคนที่ต้องสงสัยได้ เอ๊ะมันเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
สมมุติว่าสมมุติว่าคนหนึ่งคนสุดท้ายแล้วไม่ใช่คนทำนะคะ
แต่ว่าคือตอนแรกตอนไปให้ปากคำ กลัวพูดยังไงดีพูดยังไงดีให้หลุด
หรือว่าสุดท้ายแล้วเฮ้ยพอบรรยากาศมันผ่านไปสักวันสองวัน
พนักงานสอบสวนใช้วิธีเปลี่ยนไปละมุนละม่อมมากขึ้น
สบายใจแล้วก็ค่อยค่อยบอกค่อยค่อยเล่าแล้วต่อมาสมมุตินะคะ
โอ้โหลุกหนักมากเลยก็พูดอีกแบบนึง
ต่อมาสื่อไปถามอาจจะตอบอีกแบบนึง
คือคนคนนี้สามารถเกิดแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ

เจอบ่อยมากแล้วโดยมากจะเป็นอย่างนั้นด้วย
ซึ่งคือเรื่องของเรื่องที่ถามแบบนี้ค่ะเพราะว่าในส่วนของ
คือบางคนเนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้ไปพูดให้กับคนที่ที่ใกล้ชิดเนี่ย
ดังนั้นไม่จำเป็นเลยเขาการพูดคนนี้อย่างหนึ่งคนนี้อย่างหนึ่งเนี่ย

ไม่รู้ใครผมยกตัวอย่างอย่างที่ผมเคยจับคดีคดีหนึ่ง

บอกเมื่อคืนนี้ไอ้คนร้ายอยู่ข้างบนนี้

มีเทคนิคพยานคนอื่น
จัดการผู้ต้องสงสัยได้ไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือพ่อแม่ก็แล้วแต่

ค่ะคือเนื้อความของคดีนะคะคุณคุณผู้ชมค่ะ
สิ่งที่ณตอนนี้ที่เราจะเหมือนกับเราพยายามบีบให้มันแคบมาเนี่ย
กลายเป็นว่าคาดว่าณตอนนี้นะคะ
คาดว่าคงเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่านะ
ทำไมกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่คนของครอบครัวนี้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
สุดท้ายแล้วเราไม่รู้จริงว่าลักษณะของเนื้อคดีที่ออกมาตอนนี้
มันคือทั้งหมดของคดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ?
ผมเข้าใจว่าตอนนี้แคบนะ แคบนะ ผมว่า ใน
ใกล้แล้วเหรอคะ ผมว่าแคบแคบคือแคบ
ผมว่าตำรวจเขามีข้อต้องสงสัยและข้อสงสัยตรงนี้ยิ่ง ยิ่งมีการอย่างนี้ขึ้น
ผมว่าตำรวจเขายิ่งยิ่งมีความมั่นใจแต่จะหาจิ๊กซอตัวไหนมาต่อได้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
มันยังมีอีกหลายประเด็นทีเดียวที่มันก้ำกึ่งว่ามันจะฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นนะคะ
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดของใครก็แล้วแต่เวลาทำคดีทำสำนวนเนี่ย
ลักษณะที่แบบเอ๊ะมันมันเอ๊ะมันใช่โอ้มันเป็นเหตุเป็นผลกันเหรออย่างนี้เนี่ยนะคะ
มันถูกเอามารวมในสำนวนแล้วก็เพิ่มน้ำหนักความน่าสงสัยให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้จริงหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นทำไมดูไม่เสียใจเลยหรือแม้กระทั่งอีกแบบนึงนะคะ
ทำไมดูห่วงใยดูรักดูเสียใจเหลือเกินที่เด็กไม่อยู่
คือทั้งสองฝั่งนะตอนนี้เนี่ยนะคะก็โดนทั้งคู่สักครู่ค่ะ
นึกออกไหมว่าถ้าเป็นลุงพลจริงมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะจริงพอจะนึกไว้ในใจอยู่หรือเปล่า
แม่คิดแค่ว่าลุงพลรักลูกเรามากเกินไป

ลุงพลเป็นลุงเขยแต่รักน้องมากเกินไป
สำหรับแม่นะ จนหลังก่อนที่น้องจะหายนะ
แม่ก็ยังเคยแบบว่าคุยกับพ่อว่า
เดี๋ยวจะต้องถอยถอยน้องออกมาบ้างแล้วแหละ
ไม่ให้ไปทุกครั้งที่แบบว่าป้าลุงมาชวน

ไม่ได้หมายความว่าน้องไปกับลุงสองคนนะ
ก็มีลูกลุงด้วยมีป้าด้วยบางทีก็ยังมีพี่สดิ้งไปด้วย
แต่คือน้องจะติดลุงมาก
มีความเชื่อมโยงกับความสงสัยของแม่ในในมุมไหนคะ
อยากบอกไหมหรือไม่อยากพูดถึง
ก็นี่แหละค่ะมีความเชื่อมโยง
แม่ก็ไม่รู้ว่า ลุงพล รักลูกเราในมุมไหน
แต่คือทุกครั้งที่เขาพูดคือเขาบอกว่ารักชมพู่มาก
รักจนสมมุติกล้าสมมุติต่อหน้าสื่อว่า
ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงเขาจะเอาไปเลี้ยงเอง
แล้วไม่ได้พูดครั้งเดียวเขาพูดตลอดอะ
แต่ว่าแต่ว่าความสงสัยที่แม่บอกว่าลุงพลรักชมพู่มาก

ไม่ได้เพิ่งสงสัยหลังจากลุงพลพูดออกสื่อใช่ไหมคะ

แล้วพอมาเกิดเรื่องเราก็แล้วพอมาเกิดเรื่องอะ
จากที่ลุงพลให้ให้สัมภาษณ์สื่อคือ

ถ้าเราไม่เลี้ยงลูกยังจะขอลูกเราไปเลี้ยง
แล้วอย่างมาออกรายการสองสามวันเมื่อวานใช่ไหมคะ

ทำไมลุงรักลูกเรามากจน
จนสัญชาติยานความเป็นแม่น่ะมัน
ต้องดึงลูกคืนตั้งแต่น้องยังไม่หาย อันนี้คือในสิ่งที่
คุณแม่ได้พูดไว้นะคะทีนี้ในทางกลับกันข้อมูล
ก่อนหน้านี้ที่คนนอกอย่างเราเราที่ตามข่าวสังเกต
ได้ก็คือตั้งคำถามได้ว่าเอ๊ะทำไมดู ดูพ่อกับแม่
ไม่ไม่เอาอย่างนี้นะคะคือคนนอกก็ประเมินว่าเอ๊ะทำไมไม่
เสียใจขนาดที่คิดว่าคนเป็นแม่ซึ่งเสียลูกไป จะ
มีความรู้สึกแบบนั้นหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาเจอลูก
ทำไมถึงไม่ขึ้นตามเข้าไปทำไมทำไมรออยู่ข้างล่าง
คือต่างเหล่านี้เนี่ยนะคะคือถ้าจะเอาสองฝั่งเนี่ย
สองฝั่งก็ก็โดนสงสัยได้ทั้งคู่คำถามคือว่าเหล่านี้
มีผลต่อการสาวจิ๊กซอของคดีนี้แค่ไหนคะ มีผลเพราะว่า
ตำรวจเนี่ยเขาสามารถจะเอาพฤติกรรม ของคนผู้ต้อง
สงสัยเนี่ยมาวิเคราะห์ได้ มาวิเคราะห์เพื่อหาหลักฐาน
อย่างเช่นเอาละเขาอาจจะสงสัยลุงพล ทำไมลุงพลใน
วันเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุทำไมทำอย่างนี้
เหมือนอย่างพ่อแม่ตอนนี้สงสัยลุงพล สงสัยเพราะว่า
หนึ่งพ่อแม่อาจจะไม่สงสัยใครแล้ว คนนอกอะไรต่าง
คนที่ที่ต้องที่ตำรวจสงสัยพ่อแม่ไม่สงสัยนะ
พ่อแม่ต้องรู้ว่าทำไมเขาต้องสงสัยลุงพลเพราะ
ลุงพลอาจจะมีพฤติกรรม ทำให้พ่อแม่สงสัยได้ ส่วน
ลุงพลเองก็ไม่ตอนนี้ก็ลุงพลก็ไม่สงสัยคนอื่น
แล้วกลับกันลุงพลก็สงสัยพ่อแม่อีกเหมือนกันทำไม
พ่อแม่ต้องปิดบังและความสงสัยอันนี้เขาสามารถ
จะสงสัยได้ ใช่ไหมฮะสงสัยได้ดังนั้นไอ้ความสงสัยอยู่เนี้ย
มันเป็นที่มาของที่เราจะต่อจิ๊กซอว์ไปได้ ตำรวจ
สามารถเอาข้อสงสัยตัวนี้มาต่อจิ๊กซอได้ แต่ ในทาง
กลับกันนะคะที่ฉันลองถามใหม่คือเช่น ความรักที่
ลุงพลมีต่อชมพู่หรือการดูแลของลุงพลที่มีต่อ
ชมพู่หรือแม้กระทั่งความเสียใจที่ลุงพลแสดงออกหลังจากน้องไม่อยู่แล้ว
นะคะ ก็ไม่ได้บอกได้ทันทีว่าแบบนี้มันผิดปกติถูกไหมคะ
ก็ผิดปกติก็ได้ถ้าจะมองคิดว่าไม่ผิดปกติก็ได้
เพราะเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมที่ลุงพลกับครอบครัวของหลานนี่เป็นยังไง
แต่ถามว่าถ้ามองคนไม่รู้จักก็อาจจะบอกผิดปกติก็ได้
ดังนั้นเราไม่รู้จริงไงเราไม่รู้จริงว่าความประพฤติของครอบครัวเขาเนี่ย
ที่ลุงพลได้ทำกับน้องชมพู่ในความรักความอะไรต่างนี่มันเป็นปกติหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่ามองว่านี่มันเกินไปเกินลุงกับหลานเกินไป
เพราะอย่างคนนอกพวกเราเนี่ยเราอาจจะมองได้มันเกินไป
แต่ว่าต่อทุกวันทุกวันที่เขาเคยทำมันอาจจะเป็นปกติก็ได้ใช่ไหม
ไอ้จุดอย่างเงี้ยเราวัดไม่ได้แต่ แต่คำที่ที่พฤติปฏิบัติอย่างเงี้ย
พ่อแม่หรือคนใกล้ชิดของน้องชมพู่เนี่ยอาจจะรู้
ว่าเฮ้ยนี่มันเกินไป หรือในชุมชนนั้นอาจจะมองให้เกินไปหรือหรือในทางกลับ
น้องชมพู่อย่างที่คนตามข่าวมองว่าควรจะเป็นครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ก็แล้วแต่ครอบครัวเช่นเดียวกันว่า เขามีการแสดงออกต่อลูกต่อหลานยังไง คือเราคิดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม ใช่ ครับก็เขาอาจจะคิดได้เพราะอาจจะตอนก่อนที่เขาจะมาออกสื่อตรงเนี้ยมันก็ตั้งหลายวันมาแล้ว ต้นๆเราไม่รู้เขาว่าเขา
เสียใจหรือเขามีความเสียใจมากขนาดไหนเราก็ไม่รู้ไง
ตอนนี้เรามาจับปลายปลายหมด วันเสียชีวิตวันแรกแรกเนี่ย
เขาอาจจะเสียใจก็ได้แต่คนภายในอาจจะรู้ ว่า
เฮ้ยคุณไม่ได้เสียใจจริงๆอย่างลุงพลเขาถึงมาซัดไง
ว่าคุณไม่ได้เสียใจจริงแต่พวกเราคนนอกหรือสื่อนี่เราไม่รู้
แต่คู่นี้รู้ และคู่นี้ก็มาเป็นยันไปยันมาเนี่ย
ก็เลยทำให้เป็นประเด็นให้ตำรวจ เขาสามารถจะต่อจิ๊กซอว์ได้
ถ้าถ้าเป็นไปตามถ้าเราเอาคำพูดล่าสุดของลุงพลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าอยากจะมาเจอกันหน้าสื่อเลยให้พูดถึงเลยว่าความขัดแย้งมีอะไรยังไง
พ่อแม่ชมพู่อยากให้พูดออกมาเนี่ยนะคะ ถ้าถ้าให้ ลองลองนึกนี่คือ
ลุงพลพยายามจะบอกว่า คุยกันปุ๊บจะรู้เลยไหมว่าใคร ว่าใครจะหลุดออกมา
ก็ก็เป็นไปได้แต่ว่าไอ้เรื่องการพูดต่อหน้าสื่อเนี่ย
เราจะบางทีเราก็จะไปตั้งเป็นสรณะมากเราต้องคิดว่าบางคนเนี่ย
พูดเก่งก็ได้นะ บางคนพูดเก่ง อืม เงื่อนไขแต่ละคน
กันบางคนที่บางทีพูดต่อหน้าสื่อพูดกระตุกกุกตะกัก
ก็อาจจะพูดจริงก็ได้ดังนั้นไอ้ไอ้ตัวนี้จะไม่มีความสำคัญ
ทำให้เราชั่งน้ำหนักได้ แต่การพูดทั้งสองคนเนี่ย
ตำรวจเขาจะเอามาชั่งน้ำหนักมากกว่าพวกเราอยากถึงเราอาจจะ
คนนี้พูดจริงคนนี้พูดจริงแต่เราก็ไม่สามารถจะไปบอก
คนนี้ต้องสงสัยได้ อ่าอย่างเช่นลุงพล อ่านี่เราไม่ได้ว่าอะไร
อย่างลุงพลนี่พูดอาจจะพูดเก่ง พูดเก่งก็ได้
มาพูดแล้วเก่งแล้วมีเปรียบเปยได้แต่พ่อแม่ชมพู่ อาจจะพูดไม่เก่ง
ถ้ามาออกสื่อกันเนี่ยคนอาจจะสงสัยอย่างนี้
ลุงพลอาจจะไม่ใช่พ่อแม่อาจจะใช่แต่ในทางกลับกัน
คนพูดเก่ง อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้
คนพูดไม่เก่งอาจจะไม่ต้องสงสัยก็ได้เพราะอาจมองว่า
คนพูดไม่เก่งเนี่ยคือพูดอย่างจริงใจ ใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันชั่งน้ำหนักไม่ได้ เรียนขอถามนิดเดียวคือจริงๆ
เอาเท่าที่ท่านรองบอกก็ได้ค่ะคือตอนนี้จริงจริงตำรวจ
คงรู้แล้วไหมคะ แต่จะเข้ารักษณะที่ ผมว่ารู้
วิชัยเคยมาบอกไหมคะคือ ตำรวจน่าจะรู้แล้ว
แค่หลักฐานถึงไหม ใช่คือผมมองว่าตำรวจเนี่ย
เขาต้องสงสัยหรือพอจะรู้ แต่จิ๊กซอว์ที่จะต่อมาดำเนินคดีได้เนี่ย
นี่คือสำคัญ ไอ้ตัวจิ๊กซอว์ตัวเนี้ย
ที่จะมามีหลักฐานดังนั้นเขาก็ต้องหาพยานหลักฐานตัวนี้
ถ้าให้ถ้าให้จากการที่ตามข่าวแล้วค่ะรองวิชัย
แผนผังทั้งหมดบุคคลไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นกุญแจสำคัญ
อาจจะไม่ใช่คนเดียวก็ได้ กุญแจคนที่ทำร้ายหรือกุญแจที่จะให้การที่เป็นพยาน
อืมไม่เหมือนกันเหรอคะ ไม่เหมือนกันสมมติว่า สมมติว่า
ตอนนี้เราต้องสงสัยสองสองฝ่ายสองสองฝ่ายสองฝ่ายเนี่ย
อาจจะให้ข้อมูลใส่กันไปใส่กันมา ทุกคนจะต้องพยายามไม่ให้ตัวเองที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
มันแต่มันจะต้องมีพยานคนกลาง ที่จะมาสามารถพูดเพื่อจะต่อจิ๊กซอว์คนไหนโกหกได้
อย่างยกตัวอย่าง อย่างสดิ้งเนี้ย สดิ้งนี่คือพยานสำคัญนะ
ถ้าตำรวจเขาสอบจริงเนี่ยผมว่าเป็นพยานสำคัญ
เพราะเด็กเนี่ยจะโกหกไม่เคยเป็น อืม
แต่วิธีการจะสอบจะให้รู้จากสดิ้งได้ยังไงเนี่ยนี่สำคัญ
ซึ่งประเด็นนี้นะคะที่เราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอ๊ะตกลงใครอะไรยังไง
คือจริงแล้วนะตอนนี้อย่าลืมนะคะว่าเราพูดกันหลังจากเกือบสองเดือนแล้ว
จากเหตุที่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะกล่อมใครใครจะเตรียมใคร
แม้กระทั่งเจ้าตัวเองคิดไปคิดมางงสับสนอ่านตรงนั้นฟังตรงนี้เผลอตัวเองลืม
ด้วยซ้ำว่าจริงแล้วตัวเองรู้ว่าอะไรยังไงด้วยซ้ำไปเพราะมันช้ำมากแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคำถามก็คือว่าเดี๋ยวจะถามคำถามเดิมเลยนะคะ
คือถ้าออกกันมาขนาดนี้แล้วสมมุติว่าตัวละครเหลือแค่ไม่กี่ไม่กี่
คนแล้วเนี่ยนะคะแล้วยังไม่มีจิ๊กซอตัวสำคัญ
ก็เป็นไปได้ไหมที่คดีชมพู่ก็อาจจะปิดไม่ได้สักครู่ค่ะ
ที่แม่สงสัยลุงพลเพราะว่า ลุงพลอะ เอานะ
อันดับแรกล่ะลุงพลออกสื่อว่าพบน้องสดิ้ง
ว่าเป็นว่ารู้แล้วรู้แล้วว่าน้องหายเพราะว่าสดิ้ง
ไปหาป้าที่บ้านแล้วลุงอาบน้ำอยู่ออกมาบอกว่า
เออออกมาหาหาสดิ้งบอกว่าน้องหายเหรอ
รีบไปกลับไปหาน้องไปเดี๋ยวแม่มาแม่ว่าเดี๋ยวแม่ดุ
นี่แสดงว่าลุงรู้แล้วว่าน้องหาย เอาอันนี้ก่อนก่อน
ไปรับพระเอานี่ก่อนคือคือแม่จะบอกว่ามันมีหลายครั้ง

เอาครั้งนี้ก่อนถ้าเอาครั้งนี้ตามที่แม่สงสัย
คือแม่กำลังสงสัยว่าลุงรู้ตั้งแต่ยังไม่ถามสดิ้ง
ใช่เพราะว่าสดิ้งบอกกับแม่ว่าสดิ้งน่ะ
ยังไม่ได้บอกใครเลยว่าน้องหายนอกจากแพร่ดำ
ดำคือเพื่อนสดิ้งค่ะอืมแล้วพากันไปตามหาน้อง

ได้บอกใครเลยว่าน้องหายจนไปถึงบ้านป้าแตน
แล้วป้าแตนอยู่กับโอมกับน้ำมนต์ที่เป็นลูกชายเขา
แต่ทั้งสองคนบอกว่าไม่เห็นลุงพล อืมแล้วลุงพล ออกมาออกออกมาบอกข่าว
ออกสื่อว่าเจอกับสดิ้งแล้วให้รีบไปหาน้อง
เดี๋ยวแม่กลับมาแม่จะโกรธอืมแล้วหลังหลังมาคือลุงพลบอกว่า
เจอสดิ้งไม่ได้เจอใครยังไม่รู้เรื่อง
ก่อนที่จะไปรับพระอืมพอพระออกมายืนยัน
ว่าลุงพลขึ้นไปถึงวัดแล้วลุงพลบอกว่า
เกือบไม่ได้มาหลานหาย ลุงพลก็ไปเคลียร์กับพระอีก
ว่าพระอาจารย์จำผิดวันหรือเปล่ามันไม่น่าใช่วันที่สิบเอ็ดนะ
มันจะเป็นวันที่สิบหรือสิบห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำไมลุงพลจำได้ เพราะว่าลุงบอกว่าใครจะไปจำได้
ตั้งห้าสิบวัน แล้ววันที่สิบลุงยังจำได้เลยว่าเราจะไปอะไร
ต่อประปาต่อไฟอะไรกันนะคะ ถามเหมือนเดิมค่ะรองวิชัยคือต่อให้ออกมาใส่กันขนาดนี้
แล้วเหลือกลุ่มคนแค่ไม่กี่คนขนาดนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะปิดคดีไม่ได้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าขณะนี้ตำรวจอาจจะสงสัย
อย่างที่ผมเคยพูดว่าตำรวจสงสัยคนแค่แคบมาละ

แต่ถามว่าไอ้ความสงสัยตรงนั้นเนี่ยจะมีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดคนสองกลุ่มนี้หรือไม่
ห้าหกสิบวันนี้หรอก แสดงว่ามัน
แต่ถามว่าทิ้งคดีไหมไม่ทิ้ง ก็ต้องทำ สอบสวนต่อไป ค่ะ เข้าใจ เอ่อ
จริงหรือเปล่าคะว่าคำพูดนะคะในช่วงแรกกับหลังจากที่ผ่านมาตั้งเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย
น้ำหนักจะต้องอยู่ในช่วงแรกมากกว่า
คือผมไม่รู้ในการสอบสวนพยานอะไรมากกว่า
แต่ถ้าเป็นคำให้การถ้าขึ้นกับให้การตำรวจกับศาลเนี่ย
เวลาเขาสอบสวนเนี่ยเขาเวลาหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาจะจะเชื่อ
หลักคำให้การที่ใกล้เคียงมากที่สุด
เพราะขนาดคนนั้นยังไม่มีการ ตั้งตัวหรือไม่อะไรมาเขาจะเชื่อมากที่สุด
แต่คดีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตำรวจเขาสอบสวนเบื้องต้นเป็นยังไง
เขาจับคำพูดของคนทั้งต้องสงสัยสองคนเนี่ยไว้อย่างไร
ผมเลยพูดไม่ได้แต่พูดได้อย่างเดียวว่า
ขณะนี้ผมเชื่อว่าตำรวจเขาอาจจะรู้แล้วล่ะว่าใครโกหกไม่โกหก
แต่จิ๊กซอว์ที่จะต่อเนี่ยมันยังยังไม่มีเท่านั้นเอง
ค่ะถ้ามองจากรูปการณ์ทั้งหมดเอาเราคุยนะข้อมูลแค่วันนี้นะคะ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
เอาข้อมูลที่มาจนถึงวันนี้ค่ะรองวิชัยคิดว่า ลักษณะนี้เนี่ยคือคง เป็นการ จะเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิด
หรือไม่ได้ตั้งใจให้มาขนาดนี้จนกระทั่งถึงเด็กเสียชีวิตหรือเปล่าคือ
เคยพูดไปแล้ว ว่าคดีนี้ ผมเชื่อว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุตรงจุดที่พบศพ
ผมเชื่อว่าชมพู่เนี่ยอาจจะต้องเสียชีวิตที่อื่น
แล้วมีการเอาชมพู่ไปวางไว้
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเรียบร้อยมาก

หรือร่องรอยอะไรที่จะสามารถจะสืบหาได้
ดังนั้น ชมพู่เนี่ยจะต้องมีคนเอาไปวาง
จะเป็นเพื่ออำพางอะไรก็แล้วแต่
แล้วหลังจากชมพู่อาจจะเสียชีวิตแล้วเอาไปวาง

แต่มันอาจจะมีการทำพลาดกันไหม
ว่าพลาดทำให้ชมพู่เสียชีวิตแล้วก็เอาไปวางหรือเปล่า ค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะคะ
แล้วก็อาจจะงวดใกล้มากแล้วนะคะที่จะได้ข้อสรุป
แต่คำว่าได้ข้อสรุปก็ไม่แน่ใจว่าหลักฐาน
ถึงกับที่จะมัดตัวผู้ทำได้หรือเปล่านะคะ